พักความโหดร้ายความน่ากลัวไปดูความน่ารักของหนูน้อยวัยสามขวบนะคะ
คุณแม่บ่นค่ะว่าทำไมหนูเข้าไปฉี่ในห้องน้ำแล้วออกมาไม่ล้างมือล่ะลูกเนี่ย
น้องก็ดีดดิ้นออกมาเลยค่ะคุณแม่ก็เนี่ยเป็นภาพที่คุณแม่พูดไปด้วยแล้วคุณแม่บอกว่า
ถ้าหนูไม่ล้างมืออีกเดี๋ยวคุณแม่ไม่ใส่กางเกงให้นะ
น้องมาโก้น้องคนนี้ชื่อน้องมาโก้ทำยังไงเอาตอนนี้ฟังฟังคุณแม่บ่นอยู่นะคะเนี่ยคุณแม่กำลังบ่นอยู่กำลังบอกว่าทำไมออกมาแล้วไม่ล้างมือสิ่งที่น้องทำก็คือขอโทษคุณแม่
แต่วิธีการขอโทษคุณแม่ชาวเน็ตเขาบอกว่าหนูทำไมหนูน่ารักอย่างนี้อะลูก
คือถ้าสมมุติแค่นั่งกราบเนี่ยคือผิดระดับหนึ่ง
อันนี้รู้สึกผิดมากเป็นการนอนลาบกลับ
อย่าให้มีชั้นหนักกว่านี้นะสำนึกมากกว่านี้มุดใต้พรมแน่นอน
นี่คือคำขอโทษของคุณ
จากน้องนิชภูมิสู้สกุลสิงห์หรือน้องมาโก้
น่ารักมาก คุณแม่ต้องสอนดีสอนดีมากนะ อ่าน่ารักน่ารักนะฮะ เนี่ย น่ารักมากเออ